ก็ชวนขนลุกเหมือนกัน คุณผู้ชมมันโผล่มาจากชักโครกไอ้ตัวนี้อุ้ย

อยู่ในชักโครก
โดนหนีบคอโดนหนีบตัว
ก็ต้องหนีบไว้เหรอไม่งั้นมันจะหนีบเรานะจ๊ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมงานนี้งานใหญ่นะเพราะว่าต้องถึง ขั้นทุบชักโครก อะค่ะตัน มันตันไอ้นี่ก่อน

คุณผู้ชมดูแล้วกันว่างานนี้มันขนาดไหน
นั่นคือการเปิดเปิดทะลุประตูมิติเลยนะครับ

ซึ่งบางสิ่งบางอย่าง
เออดูแล้วกันคุณผู้ชม ต้อง

ที่เหลือมมาก

เคลือบอะไร

นี่คุณผู้ชมเขาดูกินข้าวนี่

ค่ะก็ งูเหลือม ไง ฉันอยากผลัก คุณลงไปสักที
แต่สุดท้ายขึ้นมาได้นะคะ

ทั้งงูทั้งชักโครกออกมาจากห้องน้ำ

ตัวนี้ยาวประมาณสักสองเมตรนะจ๊ะ

ดูแล้วก็ขนาดไม่ไม่เล็กนะครับ

พร้อมชักโคกเลยไหม ก็ต้องทำใหม่หมด
รื้อใหม่หมดอะ คุณจะทิ้งชักโครกไว้เหรอ?
ก็ไม่รู้ก็เอาทั้งงูและชักโครก

ชักโครกไม่ใช่งู

จะต้องเตือนแล้วค่ะสำหรับใครนะ

ชุมชนต้นไม้ป่า
ดงพงไพรตรวจสอบท่อระบายน้ำ

บางทีมันมีรูมีช่องงูมุดเข้ามาได้

บางทีมันไม่ได้อยู่ในชะโครกมันอยู่ข้าง
ข้างชะโครกแล้วคุณเผลอเอามือไปจับ
เพราะคุณคิดว่าเป็นสายฉีดชำระ

ถ้าคุณหยิบมันละอ้าเนี่ย มันตาย